เราไปดูเรื่องของกีฬาว่ายน้ำกันบ้างนะครับ

ก็ตั้งความหวังเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันอีกครั้งถึงความพร้อมว่า
น่าจะมีติดไม้ติดมือแน่เนี่ย

ชิงชัยทั้งหมดสามสิบแปดเหรียญทองครับ
โดยพลเอกสิริชัยดิตกุลครับ
อุปนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำนะครับ
ก็บอกว่าหลังจากดูการฝึกซ้อม
ก็มีการให้โอวาสบรรดานักกีฬาว่า
พัฒนาการของนักกีฬาชุดนี้ถือว่าดีเยี่ยม
จะไปเก็บตัวฝึกซ้อมแข่งขันในยุโรปต่อเนื่อง

ก็จะเล็งไปที่น้องเจมส์บอล

แล้วก็เจนจิราศรีสะอาดในท่าผีเสื้อห้าสิบเมตรหญิง
ส่วนประเภทอื่นนั้นหวังว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันครับ
นักว่ายน้ำไทยจะลงชิงชัยกันสามสิบห้ารายการนะครับ

แล้วก็ยังมีโปโลน้ำสองรายการนะครับ
ประเภทชายและหญิงกระโดดน้ำสี่รายการ
แล้วก็ว่ายน้ำมาราทอนหนึ่งรายการ
รวมทั้งหมดในสี่สิบห้าเหรียญทองในการแข่งขันทางน้ำนะครับ
โดยจะแข่งขันที่เมืองคลากประเทศฟิลิปปินส์ครับ
โดยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็เป็นประธานในการเปิดโครงการนะครับ
โดยกล่าวนะครับว่าโครงการนี้ก็จัดขึ้นนะครับ
โดยแฟนชาวไทยนะครับสนใจก็สามารถร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทย

ซึ่งสามารถติดตามผลการแข่งขันได้ผ่านช่องทางนี้ไปเลยครับ